ล่าสุดนี่ก็เน้นแปดนะอย่าว่าไป
ค่ะนี่ค่ะสองตัวสามตัวคุณผู้ชม
รังสรรค์กันเองเลยนะคะหน้าจอค่ะ

คนต่อไปพี่อ๋อมสกาวใจค่ะ

นี่เขาต้องมีน้องกระดิ่งเงินกระดิ่งทอง

น้อนน้อนให้เลขอะไรอะ

ดูทันกันไหมว่าให้เลขอะไรอะพี่อ๋อมทำอะไรอะ ลองดูเอาเองอ่าหน้าจอหน้าจอ พี่อ๋อมนั่งเลือกสลากผ่านแอปออนไลน์
เลขที่ได้เนี่ยก็มาจากน้องกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนี่แหละ

หน้าจอแอปออนไลน์เมื่อกี้

อ๋อเจ็ดหกเหรอทำไมเห็นเป็นเจ็ดศูนย์

ใช่ครับ อินสตาแกรมเลยนี่อีกหนึ่งคน

ไม่ใช่เลขที่ชอบค่ะแต่เป็นจำนวนใบที่ซื้อ

แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมลองดูหน้าจอดูนะคะ
เหมือนจะเน้นเลขแปดสามหรือเปล่า

แปดสามศูนย์ เออนี่แหละค่ะตามดูนะคะใครชอบตามใครไม่ชอบก็ผ่าน
ผ่านมาที่คนนี้เลยค่ะมัมลาโคนิค พี่มัมลาโคนิคค่ะนะคะ
นี่เขามีการเดินออกมาทักทายผู้ประกอบการหน้าคอนโดนะคะ
เออผู้ประกอบการใช้คำ นี้ว่ะ ก็คือพ่อค้าแม่ค้า ลอตเตอรี่นั่นแหละค่ะนะคะมีขายกันถึงห้าแผงด้วยกันนะคะผู้ประกอบการลอตเตอรี่ สู้ๆนะ
บอกว่ายังไม่ได้ลงมือเลือกนะจ๊ะเดี๋ยวเลือกอีกทีเนี่ยตัดสินใจคือสิบห้าพฤษภาคม
เพราะว่าผลรางวัลสลากออก สิบหก พฤษภาใช่ไหมแกใช้เวลาในการตัดสินใจวันเดียว
ครับวันเดียวรู้เรื่องนะฮะ ค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะเป็นงวดที่สิบเก้าหรือเปล่า

ครับแฟนข่าวที่ตามข่าวของเราเนี่ยน่าจะได้เลขไปพอสมควรแล้ว
หวังว่าจะถูกกันทั่วหน้านะฮะ